มันคือหมู่บ้านหรูค่ะ ปริมาณเยอะเหมือนกันนะผม
นี่ครับไหลลงร่องสวนเต็มเลยครับแล้วไปล้นอ่าให้เห็นเลยทางน้ำมา
มาเรื่อยมาตลอดค่ะนี่มาจากรั้วกำแพงหมู่บ้านหรู
แล้วก็เอ่อมาท่วมชุมชนปลายนาอันนี้ที่หมู่เจ็ดค่ะ
ตำบลหลักหกอำเภอเมืองของปทุมอะนะคะชาวบ้านเขาเดือดร้อน
นี่เกิดขึ้นช่วงปลายเดือนที่แล้วนะชาวบ้านเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่โรงพักปากคลองรังสิต
แต่เมื่อวานนี้น้ำมันท่วมหนักหนักขนาดที่ว่าทะลักเข้าท่วมในตัวบ้านเลยนะ
น้ำเท่าที่เราเห็นเนี่ยใช่จริงเหรอใช่
ทีมข่าวของเราไปตามเรื่องนี้ค่ะไปคุยกับกลุ่มชาวบ้าน
ก็พากันเดินลุยน้ำออกมานะคิดดูสิอันนี้ นี่นี่เห็น ไหมล่ะ ท่วมจริงไหมล่ะ เนี่ย โอ้โหนี่ นี่นี่ โอ้เข้า พื้นที่บ้านแล้วอะ
ถ้าเกิดตรงที่สูงสูงอะมันสูงเกือบฟุตหนึ่งอะ
คุณผู้ชมเกือบสามสิบเซนบ้านบางหลังน้ำก็ทะลักเข้าไปในตัวบ้าน
ก็เกิดความเสียหายเหมือนกันชาวบ้านเขาบอกว่า
ชุมชนนี้อยู่กันประมาณสิบกว่าหลังอยู่กันสามสิบกว่าปีแล้ว
ไม่เคยมีน้ำท่วมขังไม่เคยมีน้ำเอ่อล้นอะไรเลย
แต่สุดท้ายเนี่ยมันเดือดร้อนเพราะว่าโครงการหมู่บ้านหรูเนี่ย
ถมพื้นสูงน้ำก็เลยเข้ามาในชุมชน
พอเวลาเกิดฝนตกหนักแบบนี้ค่ะทำเรื่องไปยังโครงการแล้ว
ได้รับคำตอบว่าเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายให้หลังละ สองพัน ถึง หกพัน
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่เอา สองพันถึงหกพัน ต่อต่อให้ให้มา
แล้วคุณไม่แก้ปัญหาเนี่ยมันก็ท่วมอีกอยู่ดี
แก้ปัญหายังไงให้ไม่น้ำให้น้ำเนี่ยมันไม่มาท่วมอีก
เมื่อกี้เห็นหน้าหมู่บ้านหรูแล้วใช่ไหมคะเขาก็เลยฝากสื่อมวลชนเนี่ย เออๆๆ
ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้หน่อยค่ะ ครับ เวลา นะครับน้ำทางพฤกษา